คุณเต๋า คุณเต๋านัทวดี เขาพูดว่าอะไรครับ

ก็เผยถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ค้างคาใจ

คือใต้เตียงดาราเขาออกมาพูดเรื่องนี้นะฮะ
ว่าเอาล่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้

เขารักกันดีก็รักกันดีอะนะ

จากความรักวัยเด็กเป็นความผูกพัน

แต่เรายังมองภาพสเต็ปถัดไปไม่ชัด

แล้วมีคนเข้ามาเริ่มทำความรู้จัก

คุยกันรู้สึกดีต่อกัน

ไม่อยากให้รู้จากปากคนอื่น

แฟนเก่าคนคุย

นะ ก็คือแต้วบอกแฟนเก่าคนคุย

เลือกที่จะบอกแฟนเก่าของคนคุย

อยากให้เขารู้จากปากคนอื่น

แล้วจากพี่วอสอ

แล้วยังไง

แล้วทุกคนก็รู้

ไปที่พี่มดดำแล้วทุกคนก็รู้

โพลิพัสจะทำให้เป็นพิธีกรคนเดียวเลย

สิ่งที่พี่เขาอธิบายเนี่ย

วิเคราะห์ไงคุณแม่หนูเอาจริงถ้าคุณแม่ทำรายการใหม่

มันเป็นทางของคุณคุณจะประสบความสำ

สิ่งที่เขาอธิบายมาเนี่ยหนูวิเคราะห์ดูนะ

ที่พูดมาเนี่ยยังไม่เท่ากับที่คุณแม่รู้มาเลยนะ

ไปเหมียวปวรัฐค่ะเบรกต่อไป ไม่เหมียวอ่านแล้วรู้สึกยังไง

สิ่งที่แม่มดเล่าให้เราฟังเยอะกว่านี้อีก

สนใจตรงที่ว่าเขาจะเป็นแฟนกันหรือไม่เป็นแฟนกันเขาสนใจตรงอื่น แต่เขาก็บอกแล้วไงเลิกกันด้วยดีนี่ไง ก็ใช่ไงเขาสนใจอย่างอื่นนะคุณแม่ เลิกเลิกได้ดีได้ดีแต่ว่า timing อะ อ่าว่านี่ไงนี่ เออ
ลิกแล้วยังโสดนายมาจีบเลิกไปแล้วแล้วถ้าเลิกแล้วทำไมต้องไปบอกต้นวะ ก็ เออ เลิกแล้วอะ ไม่รู้เว้ยไม่เคยมีแฟน อะงั้นมาณเดชน์บ้างณเดชน์ เลิกอ่านข่าวดารากันดีกว่ากัญชัย ผมไม่เคยคิดอยากจะอ่านเลย ผมเนี่ย พูดตรงๆนะผมโชคดีเมื่อวานผมไม่ได้มาเพราะว่า อะไร ฉันก็เหมือนกันเถอะ ถ้าอย่างนั้น โถ หนุ่ม
นี่ก็น้องนี่ก็น้องผมก็ไม่รู้จะบอกเขายังไง เสแสร้งกูว่ามีแต่
เห่ากับเขาด้วยนะสิ แหมหนุ่ม ไม่มีหรอกนี่ก็น้องนั่นก็น้อง
คิวหนุ่มกูยังพลาดเป็นหมาในกรุ๊ปได้เลย
หนุ่มนี่ก็น้องนั่นก็น้องคงเจอไอ้แต้วปุ๊บ

ถ้าเขาเจอแต้วเขาจะพูดอย่างนี้ ก็ต้องอย่างนั้นแต้ว
พี่ถ้าวันนั้นพี่อยู่จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้

นักรบย่อมมีรอยแผลเสมอคุณแม่